ต่อกันที่จังหวัดบุรีรำนะคะชาวอำเภอประโกนชัยบอกว่า
บกันทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวคุณผู้ชมหลบใครล่ะ
หลบในปื๊ดแล้วในปื๊ดเป็นใครพฤติกรรมเป็นยังไงทำไมถึงต้องหลบ
คุณผู้ชมดูวงกลมสีแดงจากกล้องวงจรปิดนะคะอาจจะเห็นไม่ชัด
สลินอธิบายไปเลยก็ได้นะคะซ้ายถือขวานขวาถือมีด
เอาขวานและมีดไล่ทำร้ายร่างกายชาวบ้านโอ้โห
หลายคนบอกว่าอยู่กันแบบหวาดภาวะถามว่านานหรือยัง
สองปีนานพอไหมที่จะแบบกลัวขี้หดตดหายนะคุณ
บางคนเนี่ยถึงขั้นว่าไม่กล้าออกจากบ้านแล้วในปื๊ดคนนี้
วันดีคืนดีถึงขั้นบุกเข้าไปทำร้ายร่างกาย
ชาวบ้านถึงในบ้านเลยนะคะ
เนี่ยกล้องวงจรปิดปักหมุดนิดนึงค่ะ
พิกัดจุดเกิดเหตุก็คือที่บ้านประทัดบุ
ตำบลประทัดบุอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะคะ

ทำกลางวันและกลางคืนไปพร้อมกัน
คือทำทุกวันนะคุณน่าจะว่างน่าจะว่างงานนะคะ
ทีนี้เราไปถามชาวบ้านท่านหนึ่ง
อายุสามสิบแปดปีชื่อว่าคุณสมทวินรัฐธรรมรงค์นะคะ
ก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ท่านนี้แหละค่ะบอกว่า
นายปื๊ดคนนี้คือมีอาการคุ้มดีคุ้มร้ายคุ้มร้าย
บางวันก็อารวาสคลุ้มคลั่งชอบถือมีดขวาน

ถือสามอันถือยังไงมีสองมือนะฮะ
ถือมีดขวานท่อนไม้ไปตามถนนในหมู่บ้าน

คนในหมู่บ้านต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวง
ปื๊ดคนนี้ทำแบบนี้มาสองปีแล้วนะคะโดยเฉพาะเธอ
ก็คือคุณสมทวินอยู่ใกล้กับบ้านปื๊ดโอ้โหตายแล้วตายแล้วนะคะ
คุณสมทวินอยู่ใกล้กับบ้านปื๊ดแล้วที่ผ่านมาเราก็ถามต่อว่า
ปื๊ดเคยทำอะไรครอบครัวคุณหรือเปล่าคุณสมทวินบอกว่า
ปื๊ดคนนี้เคยใช้มีดมาฟันรั้วหน้าบ้านจนกระทั่งรั้วพังเสียหาย
และพยายามที่จะเข้าไปในบ้านทำร้ายร่างกายสามี
ถึงในบ้าน ถึงในบ้านนะคะครั้งนั้นคุณสมทวินบอกว่า ครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่จุดเกิดเหตุไปแล้ว
ฉันไม่แน่ใจว่าโรงพักไหนนะคะแต่เอาล่ะตำรวจไม่ได้ดำเนินการใดทั้งสิ้น
ก็เลยอยากเรียกร้องและร้องขอวอนขอวิงวอนนะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการกับปื๊ดหน่อยค่ะ
เดินตามหมู่บ้านตามทางเพื่อที่จะท้าทายว่าใครมาใครเก่งใคร
ก็หาเรื่องถือมีดวิ่งตามหาแฟนหนูเพื่อที่จะฆ่า

ก็คือตอนนี้คือแจ้งผู้นำแจ้งตำรวจแจ้งอะไรแล้วก็คือเรื่องก็ไม่ถึงไหน
นี้ของเราก็คือมีแต่ว่าป้องกันตัวเอง
ครับดูแลตัวเอง ใช่ดูแลตัวเอง
คุณนัทธพลนะคะแย้มจันทึกบอกว่าเก่งจริงทำไมไม่ไปไล่ฟันวัยรุ่น
อย่ากระนั้นเลยมีได้นำพานะคะไล่ฟันใครเขาก็เจ็บตัวอยู่ดีนะคะ
เอาล่ะขอบคุณสำหรับการแสดงความคิดเห็นด้วย
ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่อีกหนึ่งท่านค่ะ
คุณติ๋มจงกลอายุหกสิบเอ็ดปีป้าติ๋มนะคะนะบอกว่าพฤติกรรมของปื๊ดเนี่ยน่ากลัวมาก
น่ากลัวสุดเพราะปื๊ดชอบถือมีดขวานเดินท้าทายทำร้ายร่างกายคนในหมู่บ้าน
แม้กระทั่งป้าติ๋มซึ่งอยู่ในบ้านของตัวเองแท้
ปื๊ดคนนี้ก็เอาอุปกรณ์มีดและขวานเดินดุ่มเข้าไปจะทำร้ายร่างกายป้าติ๋มนะคะ
โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุตอนนี้ป้าติ๋มบอกว่าไม่กล้าแล้วนะ
ไม่กล้าเดินผ่านบ้านนายปื๊ดเพราะกลัวว่านายปื๊ดจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย
และจะคลุ้มคลั่งก็ไม่รู้วันดีคืนดีถึงขั้นว่าเสียชีวิตหรือเปล่านะคะ
ฟังเสียงความทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจของป้าติ๋มหน่อยค่ะ
น่ากลัวมากค่ะ คนนี้น่ากลัวมากไปถึงไหนเขาก็กลัวคนคนนั้นก็กลัวเหมือนกัน
ไปหมู่บ้านไหนก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าคนนี้เป็นประจำเป็นมานานแล้ว
ตัวคุณแม่เองโดนไหมเคยโดนไหม

บ้านอยู่ตรงนั้นก็ไปเหมือนกันมันก็เรียกเหมือนกันเรียกพ่อบ้าน
แต่ไม่เคยออกมาสองปีกว่าแล้วที่เป็น
ครับ แล้วเบื้องต้นจะมีวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นยังไงบ้าง
มีแต่ป้องกันตัวเองคือตอนเย็นก็ปิดบ้านอยู่เลย

สิ่งสำคัญคือถามว่าปื๊ดอยู่กับใครญาติของปื๊ดจะต้องเอาตัวปื๊ดไปรักษาให้เรียบร้อยนะคะ
เพราะนี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านบ้านประทัดบุอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ครับ